ปลูกกันต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่ว่าเป็นการปลูกเผือกหอมนะคะ
รายได้แม้ว่าจะปีละ สองแสน บาทก็ถือว่าอยู่กันได้
เพราะว่าปกติแล้วทำนาว่างจากการทำนาก็มาปลูกเผือกหอมนี่แหละ

คุณนรงพรมประดิษฐ์เป็นผู้ใหญ่บ้านโคกเพชรนะคะ
ตำบลหนองตาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
เขากำลังเตรียมพื้นที่เลยนะคะในการปลูกเผือกหอม
เพราะว่าผืกจีนเนื้อที่นี่หนึ่งไร่ครึ่ง
หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นนี่ปลูกได้เยอะนะคะ
นายนรงบอกว่าจะส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ใน ตลาด นะคะในตัวเมืองของ บุรีรัมย์นี่แหละรายได้เสริมด้วย แล้ว
กิโลกรัมละสี่สิบบาทหนึ่งปีนี่ปลูกได้สองครั้งเลยนะ

ก็เลยพยายามศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืช

พืชที่ช่วงเว้นว่างจากการทำนาเอ๊ะปลูกอะไรดีนะคะ
ก็เลยคิดมาว่านี่แหละควรจะเป็นเผือกหอม
หรือว่าเผือกจีนเพราะว่าราคาไม่ตกต่ำ
ลงมือเพาะปลูกเองเพื่อที่จะเป็นต้นแบบแก่คนอื่นนะคะ
ปีที่แล้วทดลองปลูกหนึ่งไร่
รายได้จากผลผลิตกว่า หนึ่งแสน บาทนี่ไร่เดียวนะคะ
แสนบาทนะคะปีนี้เพิ่มเป็นหนึ่งไร่ครึ่ง
คาดว่าจะสามารถขายได้ไม่น้อยกว่า สองแสน บาท ดูได้

ปัจจุบันพบว่ามียอดสั่งซื้อจนผลผลิตนี่
ออกทันตามความต้องการของตลาดนะคะ

หันมาปลูกเผือกขายเพราะว่าบางทีหน้าแรงก็มาเยือน
รวมทั้งน้ำก็ไม่พอปลูกเผือกก็ดีเหมือนกันสลับกันไปนะคะ
แล้วก็เป็นพืชใช้น้ำน้อยด้วยนะฮะ